ความไม่รู้เป็นเหตุแล้วก็จังหวะพาซวยเป็นเหตุจริงเลย

พูดกันแบบนั้นนะคะก็อย่างที่รู้เรื่องรู้ราวกันเนาะของคุณทาทาก่อนหน้านี้
เหมือนแบบเป็นในทางที่แบบเห็นด้วยที่จะไปตบดักตบคุณช่อช่องไรเว

คือคุณลิเดียเนี่ยเห็นบอกเลยว่าไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลย
เพราะว่านั่งเลี้ยงลูกอยู่ด้วยถ่ายรายการด้วยอะไรด้วยนะคะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์เห็นภาพของคุณทาทาเข้าไปดำน้ำ

ลีเดียก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนใช้ความรุนแรงอะไรเลย
ตัวเองเข้าไปชมความสวยของภาพค่ะ
แล้วก็ขอเคลียร์ความดราม่าที่ยกขาสูงทั้งที่ตั้งคันในรายการ
ท้องกี่ท้องก็โดนดราม่าเนาะไปฟังกันเลยจ้า
แต่หวาดเสียวเหมือนกันนะ
อันนั้นคืองงมากคือเราคือเอาเป็นว่า
เวลาเราคอมเมนต์รูปเวลามันขึ้นมาในฟีด

แล้วก็เห็นแต่รูปแล้วก็แบบเออรูปเจ๋งดีอะ
ก็ได้คุยก็ให้กำลังใจพิธาล่ะค่ะ
เรื่องของออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องปรึกษาคุณหมอ
ในการที่เอาขาขึ้นข้างบนเนี่ย
มันช่วยให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็ทำให้ขาเราไม่บวม

ตอนคุณลิเดียท้องน้องดีแลนด์เนี่ยก็ดราม่าแล้วอันนี้ลูกสองแล้ว
เขาก็น่าจะแบบเข้าที่เข้าทางแล้วนะจ๊ะ ใช่ค่ะ

กับวิธีการมอบของขวัญวันเกิดสุดพิเศษจากคุณสามีคุณแมททิวนะคะ
เห็นว่าเรียกเสียงฮือฮาจากโซเชียลอีกแล้ว
อะไปฟังกันเลยค่ะไปดูคลิปกันด้วย
อืมนี่คลิปเนี่ยคุณผู้ชมว้ายเขาชอบสายนี้เนาะอืม

แต่เราก็ลุ้นว่าเราข้างล่างใส่อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
พอเปิดโบปุ๊บโอเคยังดีมีกางเกงขาสั้นอยู่ข้างใน
แล้วก็มีกล่องของขวัญซึ่งเราก็ต้องแบบไปล้วงออกมา
เขาก็จะเป็นคนที่ชอบแบบซื้อตุ้มหูมาให้เดย์ก็มีเป็นทั้งแบบคอลเลคชั่นเลย
นะคะหวานกันไป ล้วงดีนะระวังตุ้มหูอาจจะได้มาข้างเดียว
ชอบเล่นแบบเกี่ยวกับงูด้วยนะคุณแมททิวเนี่ย